ต้องง่ามมาแบบนี้ตำรวจมาแบบนี้
แต่คนที่คลั่งนั้นน่ะรู้ไหมเขาก็เป็นอดีตตำรวจ
เอาอาวุธที่ถือจามรถตำรวจเลยค่ะ
คือนอกจากจะเรื่องชดใช้แล้วนะ

เนี่ยนะโอ้เนี่ยครับ นี่ไงเสพยาแล้วไม่มีสติ

ช่วงไหนที่ไม่ต้องถึงขนาดแบบไม่มีข่าวยาเสพติด

เอาแบบไม่มีวันเว้นวันวันเว้นวันก็ดีใจ
หายากนะ เออมีทุกวัน โอ้ย นี่อ่านทุกวัน ก็ใช่ไงก็อย่าง

แต่ว่าเอาแบบวันเว้นวันได้ไหมเออมีข่าวยาเสพติดแบบวันเว้นวันเว้นบ้างอะไรอย่างนี้ไม่มีโอ้โห
และนี่ไงความหวังของประชาชนรอพอรัฐบาลใหม่มาจะจัดการกับปัญหาเรื่องยาเสพติดยังไง
แล้วก็ฝากตำรวจตำรวจในแต่ละพื้นที่ด้วย
อันนี้ก็เป็นห่วงนะเพราะว่าปอนที่บอกว่าเป็นอดีตตำรวจไหม
ใช่ ก็ ใช่ไงหมด อนาคตเลยนะคะสุดท้ายไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดซะ เองเนี่ย อืม ครับ